เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาช่วงประมาณยี่สิบนาฬิกา
ทางผู้ชุมนุมนะครับได้ประกาศยุติการชุมนุม
บริเวณนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ล่าสุดขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินทางกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ
รถขยายเสียงที่จอดอยู่บริเวณใต้สะพานลอยขณะนี้
เคลื่อนตัวออกไปจากตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็ทยอยเดินทางกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ
ส่วนที่เหลือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณซ้ายมือขณะนี้นะครับ
คือกาดของกลุ่มผู้ชุมนุม
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับ
ที่ตอนนี้ก็ได้มีการเก็บข้าวของ

เป็นเต็นต์ พยาบาลนะครับ
ที่จะคอยแจกแอมโมเนียคอยแจกน้ำ

ตอนนี้ทางกาดก็เริ่มมีการทยอยเก็บของบางส่วน
บางส่วนเป็นข้าวเป็นน้ำก็รับประทานกันอยู่บริเวณนี้ด้วย
แล้วก็มีการประชุมวางแผนกันขณะเดียวกัน
การปราศัยวันนี้ก็เป็นไปอย่างสงบ
หลักๆวันนี้ก็คือการปราศัยโจมตี
นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือน
แล้วก็มีการ ยื่นหนังสือและยื่นแถลงการ
ที่อ้างว่าบิดเบือนข้อเท็จจริง
รวมไปถึงถ้าเกิดว่ายังนำเสนอแบบนี้อยู่
ก็จะยื่นหนังสือนะครับต่อสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะครับ

ก็วันนี้การปราศัยหลักๆอยู่ที่จ่านิว
ที่มาปราศัยถึงข้อหลักสามข้อนั่นก็คือ
หนึ่งเรื่องของการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่ง

และ สาม ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ซึ่งหลังจาก จานิวปราศัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ได้มีการประกาศยุติการชุมนุมที่บริเวณนี้
แล้วก็ประชาชนที่อยู่ตรงนี้ก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
ขณะเดียวกันการจราจรบริเวณถนนบางนาตราด
มุ่งหน้าชนบุรีการจราจรขณะนี้
ก็เปิดการจราจรครบทุกเส้นครบทุกเลนแล้ว
ให้รถสามารถสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติ
ขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามก็ยังคงสัญจรปกติอยู่นะครับ
และนี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณ
การชุมนุมวันนี้ถือได้ว่าเป็นไปอย่างสงบแล้วครับ
รวมไปถึงรัฐบาลให้ลาออกจากตำแหน่งนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากที่นี่นะครับ

ดังนั้นนะคะทั้งสามจุดหลักที่มวลชนไปร่วมชุมนุมกัน
ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นนะคะยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวดูท่าทีความเคลื่อนไหววันพรุ่งนี้กันต่อนะฮะ ใช่ค่ะ